เพื่อจะถามชาวเน็ตว่าเธอควรจะทำยังไงดี
มันเป็นปัญหาระหว่างเธอกับทางเพื่อนบ้าน

แต่ว่าวันที่เกิดเหตุที่เธอเอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
เธอบอกเธอกำลังจะเอารถเข้าบ้าน
ก็เหมือนกับนั่งทำปากอยู่ในรถ

ทำปากขมุบขมิบอยู่ในรถ สุดท้ายเนี่ย

อะไร

พุ่งเข้ามา

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวเป็นแบบนี้นะฮะ

คนก่อเหตุเป็นลูกชายของเพื่อนบ้าน
อายุสิบแปดปีนะคนก่อเหตุ
ทำร้ายเธอขณะเธอลงไปเปิดประตูรั้ว

ดักรอเธออยู่ที่หน้าบ้านอยู่แล้ว

ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็เข้ามาช่วย

ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เธอก็บรรยายเอาไว้ยาวเหยียดเลยนะฮะ

ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เธอบอกว่ามันเริ่มมาจากในคืนก่อนหน้าวันเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุคือสามสิบสิงหาคมนะ ค่ะ
คืนวันนั้นเนี่ยบ้านเธอจัดงานเลี้ยง
เป็นงานเลี้ยงวันเกิดให้กับแม่ของเธอ
ด้านขวามือคือพ่อเลี้ยงเธอเป็นชาวต่างชาติ
ตอนมาช่วยพาเธอเข้าบ้านนะฮะ

แล้วก็มีการสังสรรค์กันก็เปิดเพลงนะสังสรรค์กัน
ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งตำรวจฮะ
เรื่องบ้านเธอเนี่ยส่งเสียงดัง

แม่ของชายคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เดินออกมายืนดูอยู่หน้าบ้าน
ทำให้มีปากเสียงกับบ้านของเธอ
เพราะฝั่งบ้านเธอก็คิดว่า
แม่ของผู้ชายคนนี้ที่บ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ย

ก็มีการต่อว่าด่าทอกันไปมาต่อหน้าตำรวจในคืนวันนั้น

ไม่คิดว่าลูกชายของนี่ เพื่อนบ้านเนี่ย
แค้นแทนแม่แล้วดักรอทำร้ายเธอในวันรุ่งขึ้น
หลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความที่สพเมืองจันทบุรีนะฮะ
ตำรวจก็เรียกนี่ดูเธอโดนเข้าไปนะฮะ
ชกเข้าไปนี่เข้าโหนกแก้มเบ้าตา
โอ้โห แล้วผู้ชายอะไปทำร้ายผู้หญิง
พอตำรวจเรียกมาเจรจาสอง นี่เห็นไหม ตำรวจเนี่ย บอกว่า ตอนที่เรียกมาเจรจากลายเกลี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ อันนี้ม่วงเลย
ผู้ชายคนก่อเหตุชายวัยสิบแปดปีคนนี้อ้างว่า
ตอนที่เธอมาจอดรถอยู่หน้าบ้านเนี่ย

เห็นเธอทำปากขมุบขมิบอยู่ในรถ เหมือนกับด่าเขา

ตัวผู้ก่อเหตุเองก็บอกว่าเขาไม่มีงานไม่มีเงินด้วย
ไม่ขอรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
ถ้าจะเอาผิดก็ขอยอมติดคุกก็แล้วกัน
นี่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ก็ต้องทำเรื่องเนี่ยส่งฟ้องศาล

เนื่องจากผู้ชายคนนี้อายุก็คือสิบแปดปี
ยังเข้าข่ายในในเรื่องของเยาวชน
แล้วก็ยังคอยหาเรื่องคมคู่คุกคามคนในบ้านเธออยู่ตลอด
จนถึงวันนี้เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์
เพื่อถามชาวเน็ตว่าเธอควรจะทำยังไงดี

นั่นน่ะสิคะบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันด้วย
โดยที่เธอก็จะได้ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะถูกทำร้ายอีก

แล้วก็ทางที่ดีก็หาตำรวจเป็นคนกลางอีกสักรอบหนึ่ง